ในช่วงนี้เดี๋ยวไปตลอดกินกันนะครับ
ข้าวพี่เจมส์เรืองศักดิ์รอย
ศักดิ์ ข้าวพี่เจมส์เป็นไงอะ
เอ้าก็ข้าวมันไก่ไง โอ้ไม่ได้กินนานมากแล้วเป็นยังไง
ข้าวมันไก่ที่จะพาไปทานเป็นข้าวมันไก่

โอ้โหร้านนี้ไปดูชื่อร้านกันก่อน
ร้านข้าวมันไก่นายพล
ขวัญใจนักเรียนนักศึกษา
ตามภาพที่เห็นนี่น้องหนูคอซองนี่
ไปยืนรอต่อคิวซื้อกันเลยทีเดียว
ราคาถูกมากสิบบาทเท่านั้นครับ

โอ้โห คับกล่องครับ คับกล่องเลยนะ แล้วมีแบบสอง
ถูกไปคุยกับเจ้าของร้านกันหน่อยนางกุญ
ราจันนะเจ้าของร้านบอกว่าตัดสินใจกำหนดราคา
แล้วเดี๋ยวนี้ผมว่าก็น่าจะได้ไม่ต่างจาก

๒๐๒๕บาทอาจจะ๕๐บาทในกรุงเทพฯ

เพราะว่ากล่องหนึ่งสิบบาทเท่านั้นครับ
ลองคุยกับเจ้าของร้านกันหน่อยครับ

แต่ผู้สื่อข่าวเราก็ไปแอบถามมาจนได้

อยากจะให้คนได้ซื้อราคาประหยัดไงเด็กเยอะแยะด้วย

ร้านนี้เขาจะไปขายที่ไหนกันบ้าง

เขาใช้รถจักรยานยนต์พ่วงข้างเนี่ย
ออกตระเวนขายตามถนนสายต่างในอำเภอแม่ริม
ซึ่งก็หลักก็จะไปอยู่แถวด้านหน้าโรงเรียนพระนอนขอนม่วง

ขายทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์

ช่วงเวลาในการขายก็คือขยันมาก

โอ้แต่เช้าก่อนไปโรงเรียน ถูกต้องครับ
แล้วก็จะหมดในช่วงประมาณสักเก้าโมงเช้าเก้าโมงครึ่ง

อยากจะประหยัดเงินแล้วก็อิ่มท้องด้วย

ผมแนะนำแล้วกันไปรอหน้าโรงเรียนพระนอนขอนม่วง
ที่จังหวัดเชียงใหม่ได้ทานแน่นอนนะครับ

เอาเป็นว่าไปเนี่ยช่วงเช้าตื่น

น่าจะพอดิบพอดีไม่ต้องถึงขนาดตีห้านะครับ